จำนวนประมาณสัก สองแสน ครัวเรือนเดือดร้อน
ไม่มีไฟฟ้าใช้หลังจากที่ไต้ฝุ่นชะบาพัดถล่มในพื้นที่
ส่วนที่เฮติครับ ประชาชนก็เดือดร้อนจากอิทธิพลของเฮอริเคนแมทธิวนะครับ
หลังจากพายุเฮอริเคนแมททิวที่มีความรุนแรงระดับ สี่
พัดเข้าสู่เฮติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนพื้นที่การเกษตร

ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบหก คน
บ้านเรือนกว่าร้อยละแปดสิบในจังหวัดซูดพังถล่มเสียหาย
และประชาชนกว่า สามแสนห้าหมื่น คนยังคงรอคอยความช่วยเหลือครับ
พายุลูกนี้ถือว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบกว่า ห้าสิบ ปี

ประชาชนเริ่มเก็บกวาดซากความเสียหาย
จากอิทธิพลของเฮอริเคนแมททิวกันแล้ว
พื้นที่ปฏิบัติการช่วยเหลือและกู้ภัย

จากสะพานเชื่อมระหว่างเมืองถูกตัดขาดและถนนถูกน้ำท่วม
ตอนนี้ทางการคิวบากำลังเร่งประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐ

เฮอริเคนแมทธิวจะพัดเข้าสู่ชายฝั่งในรัฐฟลอริดา

ได้รับอิทธิพลผลกระทบจากไต้ฝุ่นชบาครับ
เคลื่อนตัวเข้าสู่ตอนใต้ของประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้

ทำให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ เช่นในปูซาน ในอูซาน และก็ที่เกาะเชจู
ทำให้ประชาชนเกือบ สองแสนสามหมื่น ครัวเรือนเนี่ยไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
ส่วนโรงงานผลิตรถยนต์ของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างฮุนได
และอู่จอดเรืออีกหลายแห่งปิดทำการนะครับ
จนถึงตอนนี้ครับมีสื่อท้องถิ่นเกาหลีใต้
รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้า คน
ขณะที่กระทรวงความมั่นคงและปลอดภัยของเกาหลีใต้
เปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้น
อยู่ที่ตัวเลข สาม คนและสูญหายอีก สาม คนครับ